ลิ้นชักไอ้ลิ้นชักเก็บเงินตามร้านค้า

ปรากฏว่ามันเด้งดึงออกมาเอง

ผู้ชายก็เริ่มมองผู้หญิง

เลิกลักแล้วหนึ่ง ค่ะ เลิกลักแล้วสองด้วย
โอ้โหถ้าอยู่คนเดียวเป็นคนขวัญอ่อนน่าจะวิ่งกันไปแล้วล่ะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตานะครับ
ผู้หญิงผู้ชายคู่นี้ก็เป็นแฟนกัน

ก็ไม่รู้ว่าคุยกันเรื่องอะไรอยู่นะ
แต่ทั้งคู่คุยกันเพลินจู่ลิ้นชักด้านหน้ามันเปิดเองครับ
ทั้งคู่หันไปมองแวบหนึ่งก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ
ก็ใจใจดีสู้สู้เสือนะครับ

ของเราก็เป็นเพราะดันไม่สุดมันไม่ลงล็อก

ต้องตกใจนะครับบางคนบอกว่าเก๊ะแบบนี้มันลื่น
แล้วก็เลื่อนเองเป็นปกติครับ
ที่ทำงานก็เป็นเก๊ะแบบนี้ชอบเลื่อนออกมาเอง
เจ้าของคลิปมาตอบเองว่าเพิ่งเป็นครั้งแรกค่ะ
ตอนแรกก็แอบหลอนอ้าวนะครับปิดให้สนิท
ดันเข้าไปให้ดังแก๊กอ่า